คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยบรรยากาศทางการเมืองมันจะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่พรรคเพื่อไทยได้มีการเทียบเชิญห้าพรรคการเมืองมาพูดคุยกันที่พรรคเพื่อไทยนะคะ
เมื่อวันเสาร์ก็ภูมิใจไทยชาติพัฒนากล้ารวมไทยสร้างชาติพอวันอาทิตย์ก็มีชาติไทยพัฒนาและพรรคพลังประชารัฐทีเนี้ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นที่เชิญรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐนี่แหละมาหารือพูดคุยจนถึงขั้นโอ้โหโลกออนไลน์ร้อนมากนะพี่อุ๋ยเนาะวันนี้แฮชแท็กเพื่อไทยการละครอะไรกันเต็มเลยทีเนี้ยคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็เลยต้องออกมาให้สัมภาษณ์เยอะหน่อยในวันนี้นะคะคุณหมอให้สัมภาษณ์ในลักษณะที่ว่าผมแค่เชิญมาคุ
แล้วก็เป็นการเชิญมาคุยก็เพราะว่าเราหารือกันแล้วนี่ ในแปดพรรคร่วมรัฐบาลว่าให้เพื่อไทยรับไม้ต่อในการจัดตั้งรัฐบาลให้ไปหาเสียงสวมาเพิ่มไปหาเสียงสสมาเพิ่ม ก็ทำตามที่คุยกันเอาไว้ แล้วไม่ได้จะเชิญมาร่วมรัฐบาลนะแค่เชิญมาคุยเชิญมาหารือเฉยๆแต่วันนี้มันมีประเด็นที่เพิ่มอืม ครับ ขึ้นมาก็คือคุณหมอชลน่านพูดขึ้นมาว่าถ้าเพื่อไท

ชัดเลย อันดับแรกก็คือมันมีบางส่วนที่บอกไม่เอาเลยไม่เอาก้าวไกลอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าขอไม่ไปแตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่ไม่ถึงขั้นพูดชัดว่าไม่เอาก้าวไกลไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือการกดดันก้าวไกลหรือเปล่าล่ะนี่นะคะเราทำให้ดูเลยว่าใครชัดว่าโอเคไม่เอาก้าวไกลหรือว่าใครบอกว่าไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวอะไรแบบนี้นะ
ชาติพัฒนากล้าเขาไม่ได้พูดชัดถึงขั้นว่าไม่เอาก้าวไกลนะที่ฟังอยู่นะคะ ทีเนี้ยค่ะ เขาก็เลยมองว่ามันกดดันกันทางอ้อมหรือเปล่า คุณหมอชลน่านบอกว่า ใครคิดยังไงก็เป็นสิทธิเสรีภาพทางความคิดของแต่ละคน
ก็จริงๆแล้วเนี่ย แนวทางวิธีการทำงานหลายๆพรรคก็ไม่ตรงกันบางพรรคเขาชัดไงว่าไม่เอาก้าวไกล
บางพักเขาบอกว่าขอแค่ไม่แตะมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็พอ
นักข่าวถามเพิ่มนะคะในลักษณะที่ว่าแล้วถ้าไม่ได้เสียงสอสอ แล้วจะยังไงต่อ
คือเพื่อไทยเขาก็บอกชัดเจนแล้วว่าจริงแล้ววันนี้เขาจะเดินหน้าในการไปหาเสียงของสวเพิ่มนะคะ
คือหนึ่ง พรรคก้าวไกลยอมเสียสละออกไป ก็จะได้ทั้งเสียงสส และสวมาเติมจะตั้งรัฐบาลได้
ก็ยืนหยัดแปดพักนี่แหละรอสวหมดอำนาจ
คุณหมอชนน่านบอกว่าก็ใช่แหละมันก็มีสองทางเลือกแบบนี้นั่นแหละ
แต่ก็พยายามอยู่นะที่จะหาแนวทางอื่นพยายามอยู่
ยังพยายามอยู่ในการหาคะแนนเพิ่มหาเสียงสอ
วเพิ่มหาเสียงสสเพิ่มไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะผลักก้าวไกลออกไปแล้วก็ไปดึงพรรคอื่นมาร่วมรัฐบาล คือ
ทางเลือกอื่นในลักษณะที่ว่าถ้าเผื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ส่งไม้ต่อให้พรรค
อันดับสามหรือไม่อย่างไร ในลักษณะแบบนี้ก็ขอคุยก่อนนะคะว่าจะมีการส่ง
ไม้ต่อไปให้พรรคอันดับสามหรือว่าพรรคภูมิใจไทยหรือไม่อย่างไร ใครจะมา
มองว่าเพื่อไทยโอ้โหเป็นนั่งร้านให้พระเด็จการสืบทอดอำนาจมันไม่ใช่
แบบนั้นคุณหมอชนน่านบอกมันไม่ใช่แบบนั้นทีนี้ค่ะคุณหมอชนน่าน
บอกว่างั้นขอพูดถึงความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลแบบชัดๆก็
แล้วกันนะคืออย่างนี้เพื่อไทยส่งตัวแทนไปคุยกับสว และก็ได้
ประสานไปยังสวที่รู้จัก แต่หน้าที่หลักคือประสานสสก่อน
รอฟังคำตอบของสอสอรอฟังเงื่อนไขของเขา
แล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปคุยกันในส่วนของแปดพรรคร่วมรัฐบาล
ทีนี้ที่สวหลายท่านออกมาบอกว่า ถ้ามีก้าวไกลก็จะไม่โหวตให้
จะโหวตให้ก็ต่อเมื่อไม่มีก้าวไกลอันนี้ก็ต้องไปหารือกันอีกที
เพราะว่าสวบางท่านวันนี้ล่าสุดเขาออกมาบอกแล้วใช่ไหมคะพี่อุ๋ย
ว่าเขาไม่คุยด้วยซ้ำเดี๋ยวมันจะไปขัดแย้งกับข้อบังคับ
ข้อกฎหมายว่าสวถูกแทรกแซงจากสส.
สวเลยไม่พร้อมจะคุยสวบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำผิดกฎหมายนะ
ถ้าสอสอมาคุยแล้วสวโหวตให้ตามที่สสมาขออย่างนี้
มันจะเป็นการแทรกแซงการทำงานของสวหรือเปล่า
ส่วนข้อเสนอที่บอกว่างั้นรอไปเลยสิบเดือน
ให้สวหมดอำนาจ ค่อยโหวตไหม
คือเรื่องของการรอเนี่ย คุณหมอชลน่านบอกว่ามันก็ยากนะที่เกิดจะมารอ
แล้วก็ปล่อยให้เวลามันปล่อยผ่านไปนานขนาดนั้นนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณหมอชลน่านแบบชัดๆอีกทีดีกว่าค่ะ เรื่องกรณีถ้าเกิดสองพรรคหมดปัญญาในการอยู่ร่วมกันจะมอบให้พรรค ไม่อยากขยาย
ความเดี๋ยวตีความผิดอีก ความหมายก็คือว่าทางเลือกเนี่ยมันมีคนเสนอเยอะแยะไปหมดเลย ผมเองก็เพียงจะบอกว่า ทางเลือกอื่นๆเนี่ยกรณีมีคนเสนอมาทำนองนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเราหมดปัญญาแล้วเนี่ย การมอบให้พรรคที่สามมันเป็นไปได้ไหม
ผมก็ตอบว่ามันก็เป็นทางเลือก
จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่รู้นะครับ
แล้วก็ผมก็จะบอกชัดเลยว่ามันเป็นการมอบอำนาจให้เสียงข้างน้อยนะ

พรรคเพื่อไทยในการเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลเลยไหมคะ ให้จบที่พรรคเพื่อไทยเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล
เราจะพยายามครับ พยายามครับ
ฐานะเราเป็นแกนนำภายใต้แปดพรรคร่วมครับ

แต่ถ้าสามฝ่ายสองฝ่ายเขาเสนอกับท่านประธานว่าควรเลื่อน

ท่านประธานตัดสินใจเลื่อนก็เป็นอำนาจของท่านประธานครับ
ตอนนี้เป้าหมายของเพื่อไทยคือโหวตวันที่ ยี่สิบเจ็ด ให้ได้ สามเจ็ดห้า เสียง
ยังเป็นเป้าหมายนั้นอยู่ใช่ไหมครับ เรา
เราเดินตาม ปฏิทินหรือไทม์ไลน์ที่กำหนดไว้อยู่ครับ
ก็เพื่อความเป็นธรรมกับคุณหมอชนน่านและพักเพื่อไทย
คุณหมอชนน่านบอกว่าพูดในลักษณะที่ว่าการส่งไม้ต่อให้พรรคที่ได้อันดับ
เป็น ทางเลือก หนึ่ง เท่านั้น เป็นเพียงทางเลือกหนึ่ง ไม่อยากขยายความเดี๋ยวผิด กฎหมาย
เพราะว่าตอนนี้ทางพักเพื่อไทยเองยังพยายามอยู่นะคะ
เดี๋ยวจะมีการประชุมวิบสามฝ่ายนัดประชุมกัน ยี่สิบหก กรกฎาคมด้วยค่ะ
อาจจะต้องรอฟังผลสารลำนุนด้วยนะฮะ
คือคุณหมอบอกว่าถ้าเกิด เรา ทำไม่ได้แล้วมีคนก็มาบอกว่า ของผม ก็เด็ก ปัญญา
ถ้าเราไม่มีปัญญาทำเราก็ส่งให้กับพักอันดับสามก็ทำต่อสิ
แต่อย่างนั้นมันคือการโยนตำแหน่งนายกให้กับทางฝั่งของเสียงข้างน้อย

ซึ่งจะไม่ทำหรอกเราก็จะพยายามจะทำให้ได้ในส่วนของแปดพักกันก่อนนี่แหละ

คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
วันนี้ก็เลยให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับนักข่าวไปถามนะครับ
บอกถ้าเกิดพักอันดับหนึ่งพักอันดับสองเขาจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ย
แล้วเขาส่งต่อมาให้พักอันดับสามไปดำเนินการเนี่ย

คุณอนุทินบอกว่ามันยังไกลตัวเกินไป
ล่าสุดก็เพิ่งไปหารือกับผู้บริหารของพรรคอันดับสองก็คือเพื่อไทยเมื่อวันเสาร์
บรรยากาศทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดี
ทีนี้ถ้าเกิดมีการส่งไม้ต่อจากเพื่อไทยมาพร้อมเป็นผู้จัดรัฐบาลหรือไม่
คุณอนุทินตอบว่าตอนนี้ขอให้กำลังใจพักที่กำลังจัดตั้งรัฐบาลก่อนก็แล้วกัน
แล้วถือเป็นมารยาททางการเมืองด้วยเป็นการให้เกียรติพักที่อันดับสูงกว่า
แล้วตอนที่ไปหารือกันเนี่ยก็แค่ไปบอกว่าภูมิใจไทยติดขัดเรื่องอะไรบ้าง
ถึงไม่สามารถเข้าร่วมรัฐบาลด้วยได้แต่ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ส่วนการพูดคุยกับเพื่อไทยที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
เพราะในอดีตถ้าอยู่คนละคั่วเนี่ยคุยกันลำบากมาก
แต่แบบนี้ถือว่าได้แลกเปลี่ยนความเห็นซึ่งกันและกันบ้าง
ส่วนทางภาคธุรกิจที่เขาไม่เห็นด้วย
หากจะมีการยื้อเวลาเลือกนายกออกไป
จนกว่าสวจะหมดวาระพฤษภาคมปีหกเจ็ดอีกสิบเดือน
คุณอนุทินบอกว่าความจริงแล้วก็ไม่ควรต้องปล่อยเวลาให้นานขนาดนั้น
บ้านเมืองต้องมีรัฐบาลคนมาทำงานการเมืองต้องเสียสละ
และต้องคิดถึงชาติบ้านเมืองให้มากต้องยึดบ้านเมืองเป็นหลัก
สถานการณ์ต่างในทางการเมืองณขณะนี้นะครับ
คุณอนุทินบอกว่าอย่าเพิ่งใช้คำว่าท่า
เพราะตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิม
คือพักเพื่อไทยยังเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ประเทศ มี ประเทศต้องมีรัฐบาลนะครับ
แล้วก็ผมคิดว่าไม่น่าจะใช้เวลานานขนาดนั้น
การไปบอกว่าโหต้องรอถึงสิบเดือน
เพื่อให้มันมีช่องว่างเข้าไป
มันเหมือนกับพูดพูดเพื่อตัวเองนะ

ให้กำลังใจ ให้กำลังใจนะครับ คน
ที่เข้ามาทำงานการเมือง

ผู้เสียสละทุกคนมี จิตอาสามีจิต

ยังไม่ได้อยู่ใน
บทบาทที่จะต้องมานั่ง จัดรัฐบาลหรือว่าทำอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้กำลังใจคนที่กำลังจัดรัฐบาลอยู่ให้ประสบความสำเร็จถ้าเขาทำได้ สถานการณ์การเมืองดูเข้มข้นร้อนแรง
นะฮะแต่ในส่วนของคุณอนุทินเนี่ยจะเครียดไม่เครียดอย่างไร เดี๋ยวลองดู เฟซบุ๊ก ส่วนตัวคุณอนุทินนะครับนี่ฮะเมื่อวานนี้โพสต์คลิป กำลังเล่นเปียโนอ่าไม่แน่ใจว่าผ่อนคลายสบายใจ ค่ะ
ชอบเพลงนี้มากเพียงครึ่งใจ
ก็มีคนที่เข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะนะฮะ
บางคนบอกโอ้โหเล่นเปียโนเพราะมากนะฮะ
คุณอนุทินบอกก็ไปทำทำนองเข้ามาแล้วก็มาแกะเสียงครับ
คุณอนุทินชอบโพสต์อะไรเป็นเพลงอะค่ะ
แต่คนก็พยายามวิเคราะห์ว่าจะสื่อความหมายอะไรหรือเปล่า